สาวค่ะที่มีละครจ่อลงจอเพียบเลย
นั่นก็คือน้องกรีนอัศดาพรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปีที่แล้วจำได้ไหมลำนำฟีเวอร์ ดิฉันง้างมือรอเลยปีที่แล้วเนี่ย รอให้รางวัลเหรอคะ ไปเดินตลาดไม่ได้นะเพราะว่าแม่ค้าเกียมแล้วเกียม
เล่นได้อินแล้วก็สมบทบาทมากนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้นะ
ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่ามีละครเนี่ยจ่อลงจอหลายต่อหลายเรื่องเลย
แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าเธอเป็นคนนึงนะที่พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มเรื่องของมูเตลูหนักมากนะคะ
หนักแค่ไหนมาดูพร้อมกันค่ะนี่นางไปวัดหลายที่มากนะคะ
ที่แรกวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนี่ไปปล่อยนกกันนะคะ
ต่อกันที่ลานพนมนาคาจังหวัดนครพนมเช่นเดียวกัน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะที่คนนิยมเดินทางไปกราบไหว้กันนะน้องปา
ตรงนี้คนไปบ่อยมากดาราไปแบบเยอะมากเลยพี่พลอย
เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราคุ้นตาเพราะว่าดาราชอบไปถ่ายรูป
ต่อมาแน่นอนว่าไปแถบอีสานแล้วที่นี่ก็ฮอตไม่แพ้กัน

ไม่ใช่ว่าจู่จะไปก็ไปได้ใช่ไหม
ปิดท้ายกันที่พระธาตุล่าหนองค่ะคุณผู้ชมจังหวัดหนองคาย
อันนี้เนี่ยลงเรือไปเลยนะไปสักการะที่กลางแม่น้ำเลย
ทั้งหมดสี่ที่จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังค่ะแบบนี้
มูขนาดขนาดนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กรีนมาแน่ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราในฐานะเจ้าแม่ข่าวสายมูนะคะ
ก็เลยต้องวีดีโอคอลหาน้องกรีนกันสักนิดนึง
มูหนักแบบนี้น้องกรีนค่ะหวังจะปังแค่ไหน
ก็เลยถามน้องไปแบบนี้น้องเล่าให้เราฟังนะคะว่า
อันนี้เนี่ยหลังขึ้นไปไหว้ที่ถ้ำนาคาระหว่างลงจากบนเขา
กรีนเขาบอกว่าอธิษฐานไว้ว่าถ้าได้งานนะขอให้ได้งานขอให้ได้เงิน
พอลงมาข้างล่างปุ๊บโทรศัพท์ผู้จัดการดังปั๊บ
รับสายเสร็จสับคอนเฟิร์มงานสองรอบ
โอ้โหไม่เชื่อต้องเชื่อจริงนะ
ใช่ค่ะแล้วบอกเลยนะว่าปีนี้กรีนอัศดาพรละครสี่เรื่องเลยนะคะ
หลากหลายบทบาทมีแบบทั้งบทแซ่บบทที่ท้าทายฝีมือ
เห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับพญานาคด้วยนะ
ล่ะพี่พลอยต้องรอดูแล้วนะ
ใช่ค่ะมูหนักขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าต้องรอดูผลงานของน้องนะคะ
ยังนะคะกรีนยังโชว์ฝ่ามือให้เราดูด้วยคุณผู้ชมดูที่ฝ่ามือน้องนะ
เนี่ยไม่ใช่แผลนะคุณผู้ชมเห็นไหมที่เส้นขีดนั่นน่ะ
เขาบอกว่าเป็นเส้นวาสนาที่น้องเนี่ยไปศักดิ์มาล่าสุด
เดี๋ยวให้น้องเล่าให้เราฟังกันหน่อยค่ะ
รู้จักกับพระอาจารย์มาประมาณสองสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือน ค่ะ
เหมือนคิดว่ามันก็เป็นกุศโลบายเนาะพอเหมือนเรามาสัก
กับพระอาจารย์ก็คือเหมือนเสริมดวงอะเส้นวาสนาเราตอนแรกอาจจะแบบสั้นกว่านี้
เราก็เหมือนเสริมให้วาสนาเรายาวขึ้น มีโอกาสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าสักปุ๊บแล้วก็คือได้เลยอะไรเงี้ย
อาจารย์ก็บอกว่าเคล็ดของพระอาจารย์คือต้องปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนปล่อยให้เขาเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา
เราก็ต้องปล่อยทุกเดือน ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนแบบทำให้เราได้ทำบุญทำทานทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
เขาทำบุญด้วยไม่ใช่ว่ามูเตลูอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่เขาทำแล้วชีวิตเขาปังปีนี้ผลงานเยอะมาก
ฉันเคยเห็นนะบางคนบอกว่าเส้นวาสนาเนี่ยถ้ามันไปถึงแบบเลยนิ้วกลาง
ไปสูงเนี่ยแปลว่าวาสนามาดี

ในเรื่องของการไปศักดิฉันแนะนำปากกาแดงก่อน
ขีดไปก่อน เอามาขีดไปก่อนเออ
ถือว่าเป็นแนวทางแก้เคล็ดไปก่อน